คุณผู้ชมฮะยังมีเหตุระทึกให้ติดตามกันอีกนะครับ

คุณฮะผู้ชายคนหนึ่งนะบุกเข้ามาภายในเซเว่นแห่งนี้นะครับ

แล้วก็ขู่ชิงทรัพย์พนักงานของร้านสะดวกซื้อ

เผาอะไรและชิงทรัพย์ยังไง
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ทุก
มันไหม้แล้วนะเว้ยมันไหม้แล้ว เอามาแล้วลูก
โอ้โหคนร้ายรายนี้ทำทุกวิถีทางนะ
เหมือนวางแผนไว้แล้วนะครับว่ามาถึง
จะต้องราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟ
ตรงชั้นวางของตรงนี้ก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นขู่พนักงานและลักษณะเมื่อกี้
บุกเข้าไปในเคาน์เตอร์แล้วมีเสียงเหมือนยิงนะคุณนะ

ปั้งเบาเนี่ยนะฮะพนักงานกลัวมากนะครับ
นี่คนร้ายบอกเร็วส่งเงินมาไม่งั้นไฟไหม้นะ
พนักงานหลังชิดฝาตรงนั้นแล้วคุณ

ต้องนั่งแล้วก็ไหว้ นะฮะคนร้ายเข้ามาที่นี่เองคุณ
อะไรนะลิ้นชักเก็บเงินแล้วก็มาเอาเงินไปนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วคนร้ายรายนี้ตอนแรกเข้ามาทำทีทำท่าเป็นลูกค้าแล้วฮะซื้อเครื่องดื่มบำรุงกำลังสองขวด
และหลังจากนั้นคนร้ายก็โอ้โหจัดแจงเอาแอลกอฮอล์ที่ใส่ขวดมาด้วยเนี่ยนะฮะ
เอาราดไปบนชั้นวางของแล้วก็ จุดไฟเผานะครับ
จากนั้นหยิบปืนออกมาขู่ให้พนักงานหยิบเงินใส่ถุงผ้าที่เตรียมนะครับ
แล้วคนร้ายก็เข้าไปบรื้อค้นแล้วก็ชิงทรัพย์ด้วยตนเองภายในเคาน์เตอร์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสามของเมื่อวานนี้
ที่ร้านสะดวกซื้อข้างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนาบรีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
อย่างที่เห็นไปฮะคนร้ายเป็นชายรูปร่างทวม
หมวกกันน็อกเต็มใบเข้ามาก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ได้เงินสดไปทั้งสิ้น หกพัน บาท
ได้เหล้าไปหนึ่งกลมแล้วก็กระเป๋าเดลิเวอรี่หนึ่งใบนะครับ
ขณะที่เคาน์เตอร์หน้าร้านบริเวณที่ถูกไฟไหม้เนี่ย

ทีมข่าวของเราตรวจสอบความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
จากพันธุ์ตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรโพกลางนะครับ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ

ลงพื้นที่ติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างเร่งด่วนนะครับ
ซึ่งถนนบริเวณที่คนร้ายก่อเหตุช่วงกลางคืนค่อนข้างจะเปลี่ยว
ก็ถือว่าเป็นการที่คนร้ายสบโอกาสในการลงมือนะครับ
โดยชุดสืบสวนได้แกะรอยเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
อยู่ตามจุดต่างที่เห็นเส้นทางการหลบหนีนะครับ
เบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุลงมือเพียงคนเดียว
และขณะนี้พอจะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้ว
มั่นใจนะครับว่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ในเร็วนี้นะครับ

เออนี่เอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาใช่ไหม